เปิดปากกับภาคภูมิ
ได้กระทั่งแมวเนี่ย แมวเนี่ยฆ่าได้ดิ เข้ามาทำไมบ้านกู เออ โรคจิตหายเลย กูเนี่ยแหละ ทำไมอะแม่เจ้าของแมว

ครับทุกผู้ชมครับวันนี้เปิดปากกับภาคภูมินะครับ

ทางคุณลุง
ลุงเทียนอายุหกสิบแปดปี

แล้วแกก็ฟาดแมวจนแมวมันตายไปเนี่ย

ชาวบ้านหรือว่าเจ้าของแมว

แต่ว่าสุดท้ายไม่ทันนะครับ
แมวตัวนี้มันตาย

มาขวนเบาะรถจักรยานยนต์แกด้วย

จะมาขวนแกด้วยแกก็ต้องป้องกันตัว

เข้ามาในบ้านของแกอันนี้ในมุมของลุงเทียนนะฮะ

ข้อกล่าวหาที่สอนอทุ่งสองห้อง

สอนอที่รับผิดชอบที่เกิดเหตุเนี่ย

ทุ่งสองห้องหลักสี่กรุงเทพ
ขณะเดียวกันในมุมของเจ้าของแมว

วันนี้ทั้งสองทั้งสองฝั่งความจริงก็ได้คุยกันแต่ว่าไม่ได้เจอหน้ากัน
แต่ความคืบหน้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะคุยกันนะฮะ
วันนี้ คุณแม่แล้วก็ลูกสาวที่เป็นเจ้าของแมวอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิ
ที่เข้ามาช่วยเหลือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ด้วยที่จะมาพูดคุยกัน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีเดี๋ยวจะต่อสายพูดคุยกับทางภูมิกับการสอนอทุ่งสองห้องนะครับ
แขกรับเชิญในรายการสามท่านครับสวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ
ล่าสุดวันนี้ ได้คุยกับคุณลุงเห็นบอกว่า สรุปก็คือ ไม่มีข้อสรุปใช่ไหม
เพราะลุงยังยืนยันเหมือนเดิม ลุงเทียนยืนยันว่าลุงไม่ผิด ใช่ค่ะ ใช่
จะฟ้องเรียกค่าเสียหายอะไรก็ฟ้องไป ไปเจอกันที่ศาล

ให้น้องเอื้อเล่าให้ฟังหน่อยอ่าแมวตัวนี้ของเราเนี่ย ไปได้แบบไหนอะไรยังไงมาถึงได้เอามาเลี้ยงเนี่ยฮะ
ตัวนี้ซื้อมาจาก พี่ของเพื่อนนะคะ

คือตัวที่ตัวที่มันตายเนี่ยคือ

โชโตะสามพันแล้วก็แถมมาด้วย

แล้ววันนั้นที่ที่มันหลุดไปไปข้างนอกบ้านเรามันเกิดอะไรยังไงขึ้นฮะตอนนั้น

คุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยเพราะคุณแม่อยู่ใช่ไหมอยู่กับแมวใช่ไหมก่อนที่มันจะหลุดออกไป

คือตื่นตื่นเช้ามาก็ให้อาหารเม็ดเขาเนอะ
ก็กินอยู่เสร็จทีนี้แม่ก็เข้าไปทานข้าว
ไปทานข้าวเสร็จทีนี้เขาก็ตามเข้าไป เหมือนเขาก็ไปขอเหมือนเหมือนทุกครั้งเขาก็จะเคยไปขออย่างเงี้ยเขาได้กินปลาเสร็จเราก็เดินเข้าไปอาจจะกินเดี๋ยวไม่ให้กิน ก็เลยเดินเข้าครัวไปไปเอาก้างปลาใหญ่ออก แล้วก็เอากลับมาให้เขาพอกลับมาเราก็เห็นตัวเดียว เราก็เรียกหาเขาเอ๊ะไม่เห็นลงมา เราก็นึกว่าเขาวิ่งขึ้นข้างบนบ้านค่ะ แต่ทีนี้ว่าเออถ้าบนบ้านเดี๋ยวก็คงลองมากินเราก็เลยไปนั่ง

ตอนที่ลุงเทียนแกถือหางเจ้าโชโตะอยู่อะ แล้วมีเสียงชาวโมงชาวบ้านอันนั้นคือมีเสียงแม่ด้วยใช่ไหม ค่ะ อัน
อันนั้นคือครั้งแรกยังไม่มี ค่ะก็ลุงลุงก็มาเรียกก็วิ่งไปก็เพื่อนบ้านก็อยู่ระเวนนั้นรอบรอบนั้นเยอะแล้วค่ะ ยังไม่มี
เจอตอนลุงหิ้วหิ้วพอหนูวิ่งไปถึงหนูก็บอกว่า
คุณลุงทำแมวหนูทำไมแล้วเสร็จทีนี้คุณลุงเขาก็โยนใส่เลย
โยนโคโตใส่แม่เหรอ ค่ะโยนโยนมาข้างหน้าเราเลยแล้วก็เห็นว่า มันคงไม่ไหวแล้วอะค่ะ
มันยังไม่ตาย แต่ก็หนักเลยล่ะ มันยังไม่ตายค่ะ
พอหลังจากนั้นก็รีบพาเขาไปหาหมอค่ะ
แล้วเอื้อเอื้อได้ลงมาตรงที่เกิดเหตุ
น้องยังไม่รู้เพราะว่าแม่วิ่งมาก่อน
คือมาทีหลังค่ะตอนไปโรงพยาบาลมาแล้วครั้งหนึ่งพี่เพิ่งขึ้นไปเรียก
เพราะว่าพอแม่เห็นเหตุการณ์แม่ก็พาไปหาหมอเลยพาไปหาหมอก่อน
ใช่ก็คือไม่ได้เรียกมาเรียกทีหลังตอนที่แบบกลับมาอีก
จากโรงพยาบาลแรกที่เขาไม่รับ ก็คือเพิ่งเห็นตอนนั้น
เขาไม่รับเพราะว่า เขาบอกว่า

มันหนักแล้วต้องอยู่แบบเหมือนให้ออกซิเจนนะคะ
ก็เลยอุ้มโชโตะกลับมาที่บ้าน
แม่วิ่งออกไปแม่ไม่ได้เอาตังค์ไม่ได้เอาโทรศัพท์กระเป๋าอะไรไม่ได้เอาไปเลย
ทีนี้พอเขาบอกว่าให้ไปไกลกว่าแถวบ้านเรา
เราก็ต้องรีบกลับมาเอาพวกนี้เผื่อติดต่อลูกได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็วิ่งกลับมาเอามาเอาแล้วก็ไปอีกรอบนึงอืม
แล้วก็มาอีกรอบนึงก็มา
ก็เลยบอกให้น้องเสิร์ชดูที่โรงพยาบาลตรงไหนที่เขาจะรับได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
น้องก็บอกว่าเนี่ยโรงพยาบาลมเกษตรนี่แหละ
สุดท้ายเอื้อพาไปใช่ไหมหรือแม่ ไปพ่อไปกับ

ก็ตอนไปก็ยังมี ไปเสียที่โรงพยาบาล ไปเสียที่โรงพยาบาล อืม
หมอก็บอกว่าก็ช่วยน้องได้เท่าที่ช่วย
เขาก็ถามว่าจะเอาเต็มที่ไหมก็บอกเต็มที่แหละ
เพราะว่าก็อยากให้น้องอยู่เนอะทีนี้หมอเขาก็บอกก่อนนะว่าน้องมาขนาดนี้แล้ว
หมอก็ได้เต็มที่เท่าไหนก็เท่านั้นรับได้ไหมคุณแม่ก็บอกมันก็ต้องได้อยู่แล้ว
เพราะว่าเราไม่สามารถยื้อเนอะหมอก็เห็นอาการแล้วก็พูดอย่างนั้นมา
บอกช่วยน้องไปก่อนแล้วกันค่ะคุณหมอก็เลยว่าอย่างนี้ค่ะ
มันตายตอนกี่โมงครับคุณแม่ตอนที่เกิดเหตุตอนเช้าวันอาทิตย์ใช่ไหมสี่ธันวาคม
ตอนเก้าโมงเช้าแล้วไปที่โรงพยาบาลสัตว์ของมอเกษตรเนี่ยตอนนั้นกี่โมงที่มันตาย
ไปถึงนั่นไม่แน่ใจว่ากี่โมงค่ะ

พอวิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่ก็สามโรงพยาบาลแล้วเนาะ
ไปถึงโน่นก็คือ มันก็น่าจะประมาณสิบเอ็ดโมงละ โอ้ก็
ชั่วโมงสองชั่วโมงเองช่วงช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
เอื้อเห็นบอกว่าคุณหมอที่โรงพยาบาลสัตว์มเกษตร
ส่งใบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสาเหตุการตายของโชโตะไว้ใช่ไหม ใช่ค่ะ
คุณหมอเขาว่ายังไงบ้างสาเหตุการตาย
จะได้ทราบว่าสภาพหนักขนาดไหนนะ
ภาวะการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงของสมองค่ะ
แล้วก็ภาวะเลือดออกในสมอง
แต่ที่ตอนไปถึงอะค่ะก็คือนอนหมดสติแล้วมีเลือดออกจากจมูกแล้วก็ปากไม่หยุด
แล้วก็มีเลือดที่ออกตรงเยื่อตาขาวอะค่ะ

แล้วก็หอบหายใจช้า ช่วงอกอะค่ะไม่ยกแล้ว

แต่ตอนนั้นคุณพ่อแจ้งความไปแล้วแล้วทีนี้ก็ก็คือส่งไปให้ทางวัดด็อกช่วยอีกทีหนึ่ง อืม
ตอนเห็นเคสนี้รู้สึกยังไงฮะตอนนั้นคุณ
ตกใจค่ะก็ตกใจเพราะว่าไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้
แล้วก็ได้มีการแจ้งความทารุณกรรมสัตว์ไว้ค่ะ
ตอนนี้คือเท่าที่ดูคลิปตอนแรกตกใจมาก
เพราะว่าแมวแบบนี้คือส่วนตัวเป็นคนเลี้ยงแมวนะคะ
คือไม่คิดว่าแมวพันธุ์นี้จะดุร้าย
เพราะว่าแมวพันเปอร์เซียเป็นแมวที่ ไม่ดุร้ายอะค่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่ากัด กัดก่อนคือเขาแต่เขานิสัยเขาก็คือเขาจะชอบอ้อนอ้อนขาคน
ก็เลยไม่คิดว่าจะเข้าไปกัดคุณลุง
ตามที่คุณลุงได้บอกไว้ไม่ไม่พอดูก็ตกใจอะค่ะ

คือลุงเทียนเนี่ยบอกว่าแมวเนี่ยบุกเข้าไปในบ้านแก
ไปขวนเบาะจักรยานยนต์แกใช่ไหม
แล้วก็จะไปขวนแกด้วย

จับมันฟาดไปทีนึงแล้วมันก็แน่นิ่งไป

ไม่น่าจะทีนึงเขาบอกว่าเขาจะจับฝ้าจนกว่ามันจะนิ่ง

ซึ่งแกไม่ผิดนะ เพราะว่าเป็นพื้นที่บ้านแก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับมาคุยต่อเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีสองมุมนะฮะ

ว่าจะไปยังไงกันต่อเพราะว่าลุงเทียน เขาบอกก็ไปจบที่ศาลก็แล้วกัน
อีกมุมหนึ่งก็คือแน่นอนว่ามันมีคำถามเรื่องการเลี้ยงแมว

หรือว่าคนทั่วไปที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
มันเป็นปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาคลาสสิกในสังคมไทย

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะทีนี้ผมจะไล่ในมุมคดีหน่อยนะครับ
คือในมุมหนึ่งลุงเทียนเนี่ย ความจริงเราก็ อยากจะคุยกับคุณลุงแกเหมือนกัน
แต่ว่าภรรยาของคุณลุงบอกว่าคุณลุงมีอาการ ทางความเครียด
ทั้งเรื่องของจิตใจเรื่องจิตประสาทอะไรก็ว่ากันไป
ตรงนั้นเดี๋ยวก็ให้ตำรวจเขาเขาดำเนินการตามขั้นตอนกันต่อไป
เรื่องความคืบหน้าทางคดีเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
ทีนี้ เราได้ได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่วันแรกแรกแล้วที่เกิดเหตุ
กระทั่งถึงวันนี้ลุงเทียนยังยืนยันว่าแกไม่ผิด

ค่าเสียหายที่เรียกร้องไปคือห้าหมื่นสามพันบาทใช่ไหม

ค่ารักษาค่าซื้อแมว

ลุงแกบอกว่า ไม่มี

ก็ไปจบกันที่ศาล
วันนี้คุณแม่กับเอื้อว่ายังไงพอคุณลุงเขาว่าอย่างนี้
ก็เดี๋ยวเจอกันที่ศาลก็ได้ค่ะ
จบที่ศาลเพราะเขาไม่ยอมรับอยู่แล้ว
ตามนั้นค่ะต้องเป็นไปตามที่คุณลุงประสงค์จะทำอย่างนั้น
เพราะว่าเราก็ไม่สามารถไปล้วงเอาอะไรจากคุณลุงได้
ในเมื่อคุณลุงยืนยันอย่างนั้นแต่ก็ให้ดำเนินตามกฎหมายค่ะ
จุดประสงค์หลักคือต้องการอะไรที่เอื้อบอกเอาไว้

คือต้องการให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอะค่ะ
อยากให้คุณลุงเปลี่ยนประพฤติกรรมอะค่ะ
อยากให้แบบถ้ามันสามารถติดคุกได้ก็คือต้องลงโทษอะค่ะ

อยากให้ลุงเทียนติดคุกอย่างเงี้หรอ ใช่
จริงอยากให้เป็นเคสตัวอย่างเคสหนึ่งอะค่ะ เพราะว่า
เพราะว่าแบบเคสอย่างนี้ค่ะมันคือหนักมาก
แล้วถ้าเขาไม่ติดคุกอย่างนี้ค่ะมันก็จะมีคนอื่นที่แบบสามารถอ๋อ
ขนาดฟาดขนาดนี้ยังไม่ติดเลยอะไรอย่างนี้
เราทำไปก็คงไม่ไม่เป็นอะไรก็แค่โดนปรับอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอย่างนี้ค่ะ
ปกติคุณแม่เป็นเพื่อนบ้านกันอยู่แล้วหรือเปล่า
รู้จักกันบ้านบ้านห่างกันไม่กี่หลังเองนี่ใช่ไหม

เป็นเพื่อนบ้านค่ะแต่ก็คือเราไม่ได้ไปละลาบละล้วงในบ้านเขาเนอะ
ก็คือเราเดินผ่านเราก็ยิ้มให้แต่คุณลุงก็เป็นคนไม่ค่อยยิ้มเราก็ยิ้มเราก็ อย่างนี้ค่ะ
ก็คือทักทายเป็นเพื่อนบ้านนิดหน่อยแล้วก็เดินผ่านเข้าบ้านเราอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้สนิทอะไรกันมากนักก็แค่รู้จักกันในฐานะเพื่อนบ้าน

ก็ตกใจค่ะ ตกใจที่คุณลุงทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าคนอายุประมาณนี้จะมีจิตใจที่แบบไม่มีเมตตาค่ะ
จริงคนประมาณนี้อายุประมาณนี้เราต้องรู้คือผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวมีลูกมีหลานเหมือนเราใช่ไหมคะ
เขาต้องมีจิตเมตตาบ้างเอาอย่างที่คุณลุงพูดในคลิปบอกว่า รักลูกรักรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเอาคุณลุงยังพูดเป็น
อันนั้นคือเราสอนด้วยปากเราก็สอนได้เราสอนลูกเราก็สอนอย่างนั้นอยู่แล้วรักรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเนี่ยเราก็ตีอยู่แล้วลูกเราถ้าลูกเราทำผิด
แต่ทีนี้ว่าการที่เราสอนลูกด้วยปากอะกับการกระทำที่คุณลุงทำอะ หนูว่าถ้าเป็นเด็กอะมันจะมันจะจำในการกระทำมากกว่าสอนด้วยปากด้วยซ้ำคุณลุงบอกว่าสอนลูกสอนหลานแล้วคุณลุงกระทำอย่างเงี้ยลูกหลานจะไม่จำเหรอแล้วคนทั่วไปเขาก็จำอยู่แล้วการกระทำของลุงมันหนักนะคะ คุณลุงสอนคนอื่นด้วยวาจาแต่การกระทำของคุณลุงอะมันขัดกันนะคะ ถ้าดูด้วย
เป็นจริงแล้วอะค่ะในความรู้สึกของแม่นะค่ะเพราะว่าแม่ก็เป็นลูกคนเหมือนกันแม่หนูก็สอนให้เป็นคนดีเหมือนกันกับคุณลุงสอนนี่แหละ
ทีนี้ถ้าถ้าเกิดจะเป็นในมุมของการเลี้ยงของ แม่แล้วก็เอื้อการดูแลแมวที่เลี้ยงอยู่สองตัวเนี่ย ค่ะ
ถ้าเกิดเขาจะมีในมุมที่ว่าแล้วดูแลยังไงถึงถึงหลุดไปบ้านเขาเอง
ก็ดูแลก็คือเราจะมีแบบเราเรามีส่วนของเราอยู่แล้วพื้นพื้นพื้นที่ที่เราจะเลี้ยงแมวเรามีโซนข้างหน้าให้แมวอยู่แล้วนะคะ

มันจะมีตัวตัวบ้านเลย กับตัว พื้นถนนหน้าบ้านก่อนจะเป็นประตูรั้ว ปกติเลี้ยงแมวในในตัวบ้านเลยหรือว่า ใช่

ก็คือเราเราจะมีบ้านเป็นอันนี้ก็คือถนนเปิดมาก็เป็นเป็นตัวบ้านแล้วมันก็จะมีประตูเข้าบ้านเราไปอีกอันนี้ก็จะเป็นโซนของข้างในแล้วก็จะมีออกเข้าไปในครัวของเราอย่างเงี้ย

คือข้างหน้าเนี่ยคือเราก็ไว้ให้แมวเขาอยู่
แมวสองตัวนี้อยู่ในโซนห้องโถงของตัวบ้านนั่นแหละใช่ไหมเอื้อ

แต่ถ้ามันหลุดจากประตูตัวหน้าบ้านไปเนี่ยมันจะเป็น

เป็นอ่าถ้าเป็นบ้านก็เหมือนลงรถหน้าบ้านอย่างนี้เลย

อ่า แล้วมันก็หลุดลอดประตูรั้วออกไปอย่างเงี้ยหรอ ก็คือตอนเย็น เข้าไปจอด

เดี๋ยวจะมีภาพตอนที่เอื้อเขาเลี้ยงของเขาอยู่นะตัวน่ารัก

แล้ว แม่ดูแลยังไงถึงมันถึงหลุดออกไปได้อะถึง
คือมันมันก็เคยออก

คือเวลาลูกหลานเราออกไปเล่นเราก็เปิดประตู
ใช่ไหมคะเขาก็จะเดินตามเจ้าตัวเล็กไปไปเล่น
ก็เล่นอยู่ใกล้ใกล้ระแวกบ้าน ทั้งสองตัวเลยเหรอ
ที่เคยออก ใช่ค่ะ ทั้งสองตัวเขาเคยออก
แต่ก็คือเล่นระแวกหน้าบ้านกลับบ้านก็จะเดินไปฝั่งนี้
อืมเพราะฝั่งเนี้ยเขาจะมีแมวของคุณยายอีกบ้านหนึ่ง
เลี้ยงอยู่เขาก็จะเดินไปเล่นหากันอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็คือถ้าเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่เขาเห็น
ไม่ใช่ว่าแมวเราไม่เคยออกเลยเราก็ยอมรับว่าแมวเราเคยออก
แต่เพื่อนบ้านอะก็คือเขาก็จะจะบอกว่าอะไรล่ะ
ก็คือเพื่อนบ้านที่ดีเอาง่ายเลยนะ
คือเพื่อนบ้านที่ดีที่สุดแหละก็คือเขาเห็นแมวเขาก็บอก
รถแมวออกมาทางนี้นะเราก็รีบไปเอา

ถ้าเราไม่เห็นอยู่กับหลานเราก็เรียกหาให้เข้าบ้าน
เขาก็เข้าค่ะ เวลามันออกไปมันไป
คงไปขวน หรือไป ทำอะไรให้ทรัพย์สินเขาเสียหายไหม อ๋อไม่
อย่างคุณลุงเทียนก็บอกนี่ไปขวนเบาะจักรยานยนต์เขาเลยนะ
ไม่เคยค่ะอยู่บ้านยังไม่เคยปล่อยออกไปนาน
อยู่บ้านก็ อยู่บ้านอยู่บ้านไม่เคยค่ะเบาะรถที่บ้านก็ไม่เคยข่วน ใช่ อืม
อ่านี่นะฮะคือ หัวเอื้อแล้วตอนที่แม่เขามาบอก
พี่เป็นยังไงตกใจไหมตอนนั้น ตกใจมากค่ะ
เห็นโชโตะไหม เห็น เห็นตอนที่ปากเหมือนปากน้องฉีกออกมาค่ะ
แต่ว่ายังไม่เห็นคลิปพอเห็นคลิปก็คือดูไม่ได้
ตอนตอนให้เขาดูคลิปก็คือหลังจากกลับจากโรงพยาบาลแล้ว
หลังจากแจ้งความแล้วเพราะว่าไม่ให้น้องเห็น
น้องเขาถามแม่มีรูปมีอะไรให้หนูดูไหมก็เลยบอกว่า
เพราะว่าเขาจะติดต่อวัดด็อกเขาว่าอย่างนี้
แม่ก็เลยถามเขาบอกว่าเปิดดูได้ว่าหนูทำใจได้ไหม
แม่ก็ส่งในไลน์มาถ้าหนูทำใจได้แม่จะส่งให้
ก็เลยส่งให้เขาดูค่ะเขาทักไปบอกแม่มีไหม
หนูจะหาทางช่วยน้องก็บอกว่าน้องเสียแล้วนะ
ก็พิมพ์บอกเขาในไลน์อะค่ะ ค่ะ เอื้อเห็นแล้วเป็นยังไง
ทำใจได้ไหมเนี่ย ทำใจไม่ได้
แต่เราก็ต้องส่งใช่ไหมเพื่อให้วอชด็อกเข้ามาช่วย ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังก็ยังไม่อยากดูไม่อยากเห็นใช่ไหม
ไม่ค่ะก็คือไม่ดูเลย ไม่ดูเลย ไม่ดูเลย
ก็คือเห็นแค่ช่วงแรกอะค่ะที่ฟาดลงครั้งสองครั้งอะค่ะ
ก็คือปิดไปเลยหนูไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันแล้ว
หลังจากนั้น คือทางคดีเนี่ยเอื้อบอกอยากให้ดำเนินคดีให้ถึงขั้นติดคุก
ส่วนเรื่องของค่าเสียหายที่เรียกร้องไป รวมห้าหมื่นสาม ค่ะ
เอื้อบอกความจริงไม่ใช่ประเด็นเรื่องเงิน ใช่ค่ะ
ไม่เอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้ค่ะ ก็คือหลักๆต้องการให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แค่นั้นเอง เพราะว่า ถึงได้เงินมาค่ะ น้องก็ไม่ได้กลับมา ครับ
ก็คือต้องการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เดี๋ยวคนจะหาว่าโอ้โห
พอแมวตายมาเรียกห้าหมื่นสามอยากได้เงินหรือยังไง ใช่
ไม่อยากให้คิดแบบนั้น ก็คือบอกให้เรียกไปก่อนก็โอเคก็เรียกไปก่อน
คือเป็นการเรียกไปก่อนตามขั้นตอนของคดีแต่หลักหลักคือต้องการคดีอาญา
ใช่ คุณใหม่ทาง คดีทารุณกรรมสัตว์แบบเนี้ย ค่ะ ค่ะ
มันถึงขั้นติดคุกไหมเอาเอาจริงแล้วเวลาที่มีคำตัดสินอะไรออกมา
คดีทารุณกรรมสัตว์ก็คือมีโทษจำคุกไม่เกินสองปี
ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือเนื้อหาตามตามโทษคดีเลย
หรือทั้งจำทั้งปรับ อยู่ที่ศาลจะมองการกระทำของผู้ก่อเหตุนะคะ
จริงอยากให้ศาลลองพิจารณาในเคสของคุณลุง
ซึ่งเป็นการกระทำที่โหดเยี่ยมอมหิต เกินกว่าเหตุหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเคสนี้ถือว่าเป็นเคสที่ โหดเยี่ยมอมหิตมาก
คือ โดยที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเอาลามบุกเข้ามาในบ้าน
คือจริงต่อต่อให้ควรจักรยานยนต์
จักรยานยนต์จริงจะเข้ามาขวนจริงแต่มันก็ไม่ใช่ถึงขั้น
ไม่ถึงกับต้องฆ่าเขาหรือว่าถึงกับต้องจับเขาฟาด
คือจริงๆแมวอะค่ะคือแค่ติตีได้นะคะ
คือตีเขาก็อาจจะวิ่งหนีแล้วจริงจริงคงไม่ต้องถึงขนาดทำงาน
และอย่างการที่คุณลุงบอกว่าน้องเข้าไปในบ้านใช่ไหมคะ
เข้าไปในบ้านแล้วก็จะไปขวนเบาะรถคุณลุงหรือว่าไปไปกัดคุณลุงอะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงตรงนี้ก็ไม่ได้มีใครเห็น แต่เท่าที่เจ้าหน้าที่เห็นจากเจ้าหน้าที่วันนั้น
ที่น้องส่งเรื่องเข้ามาก็คือเราเห็นหน้าบ้านนะคะ
อ่าหน้าบ้านนั่นคือด้านนอกแกยืนอยู่ตรงนั้นเป็นซอยเป็นอะไรเป็น
เป็นซอยหัวมุมใช่ไหมคะ อืมนั่นนั่นคือด้านนอก ถนนของหมู่บ้าน ใช่
นั่นหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ในบ้านของคุณลุงที่เกิดเหตุตามที่คุณลุงกล่าวอ้างมา
ซึ่งที่เราเห็นจริงนั่นคือด้านนอกแล้วมีการถ่ายคลิป
ซึ่งทำให้มีการเผยแพร่ออกถึงประชาชนซึ่งตรงเนี้ยหนูก็ยังยืนยันนะคะ
ว่าเราจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเหมือนกันตามตามขั้นตอนอาญาก็คือ
เราเข้าใจทั้งสองฝ่ายแต่เราก็ต้องทำตามขั้นตอนค่ะ
เราก็ดำเนินคดีให้แต่ถามว่ามีการติดคุกไหม
อันนี้อยากให้คือถ้ามีการได้คุยเจรจากันก่อน ก็ตกลงกันได้ด้วยดี
แล้วก็ในเรื่องของค่าเสียหายก็ตกลงกันก่อนก็ได้ค่ะ
เพราะว่าลุงก็อายุเยอะแล้วเราก็เข้าใจในส่วนนี้ค่ะ
แต่ในเรื่องของทางอาญาเราก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนตามกฎหมายอย่างเต็มที่ ค่ะ
คือทางอาญาเนี่ยก็ต้องว่าไปตามกระบวนการนั่นแหละ
คือทางน้องเอื้อกับคุณแม่เนี่ยยืนยันว่ายังไงก็ไม่ถอนฟ้องคดีอาญา
แต่ถ้าถ้าทางค่าเสียหายห้าหมื่นสามที่เรียกแล้วลุงเขาอยากเจรจา
เขาอยากจะขอลดลงมาหรืออะไรยังไงอันนี้เราพร้อมเจรจาไหม
ไอ้ส่วนที่ว่าเราพร้อมไหมเราก็พร้อมล่ะค่ะ
แต่ทีนี้ว่าอยากให้คุณลุงเปลี่ยนประพฤติกรรมของคุณลุงมากกว่าค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเลยค่ะเพราะว่าคุณลุงยังมีลูกมีหลานเดินตามอีกเยอะ
แล้วประชาชนที่เขาเห็นคุณลุงทำอย่างนี้เขาก็ไม่อยากเห็นหรอก
จริงจริงแล้วคนไทยมีเมตตาทุกคนล่ะค่ะเพราะว่าอายุเยอะแล้ว
ใครก็ไม่อยากให้เข้าไปอยู่ในห้องขังหรอกนะคะไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะคุณลุงหรอก
ก็เนี่ยแหละก็อยากให้คุณลุงแบบว่าเปลี่ยนเอาจริงจริงคืออยากให้คุณลุงน่ะ
เปลี่ยนประพฤติกรรมของตัวเองด้วย อ่าคือเปลี่ยนพฤติกรรมแต่แต่
อ่าถ้าคดีอาญาก็ว่ากันไปนะแม่นะ อ่า แต่แต่สมมุติถ้า ใช่ต้อง ว่าอยู่แล้ว
ถ้าเป็นคดีห้าหมื่นสามค่าเสียหาย ค่าเสียหายก็ตกลงกัน
ถ้าเกิดว่าลุงเขาขอลดหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้
อันนี้เราเราเจรจาไหมหรือว่าอั นนั้นก็ดูพฤติกรรมของคุณลุงก่อนค่ะ
ขอดูพฤติกรรมก่อน จะตอบตอนนี้ไม่ได้เลยค่ะ เพราะเขาตอนนี้เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนผิด
เพราะว่าแกยังไม่ได้รู้สึกว่าแกแสดงออกซึ่งความรับผิดชอบหรือว่าแกผิดอะไรเลย
แล้วก็ไม่คุยอะไรกับเราเลย ก็พูดผ่านสื่ออย่างเงี้ย
ผ่านไปผ่านมา แล้วก็พูดว่าตัวเองไม่ผิด ค่ะ อืมอืมก็ ถ้าจะมีเจอกันก็เจอแถวซอยนั่นแหละ
แล้วก็ ลุงแกก็ตะโกนไปตะโกนมาอยู่ตรงนั้น นี่ยังเจอกันอยู่ทุกวันเลยนะเนี่ยใช่ไหม ค่ะ
ต้องเจอกันอีก อ่าเดี๋ยวผมจะกลับมาถามว่าเออแล้ว เจอค่ะเจอ
ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันต่อไปในในในพื้นที่หมู่บ้านแล้วมันจะยังไงกัน
ค่ะคือปัญหาอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ได้เกิดแค่บ้านสองบ้านนะ
ถูกต้องค่ะปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นมามากมายเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำยังไงเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมานะฮะ ได้
อีกสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับพักกันครู่เดียวครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ อะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ ลุงเทียนนี่ให้สัมภาษณ์ล่าสุดเอาไว้นะครับ
เดี๋ยวจะให้ฟังนะฮะแต่ว่าผมแจ้งความคืบหน้าทางคดีก่อน
สอนอทุ่งสองห้องนะครับทางพนักงานสอบสวนบอกว่า
วันนี้ ลุงเทียนนะฮะลุงเทียนก็คือนายเทียนอรุณจิตวัยหกสิบแปดปีเนี่ย
มาที่สอนอทุ่งสองห้องนะก็มารับทราบข้อกล่าวหาสองข้อหา
คือทารุณกรรมสัตว์นะครับและข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะครับ
หลังจากนั้นนะก็มีการพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็ได้ปล่อยตัวผู้ต้องหาไป
เนื่องจากเป็นการเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเอง
วันที่สิบสี่ธันวาคมนี้ ตำรวจนัดหมายกับผู้ต้องหาเพื่อส่งส่งฟ้องศาลนะครับ
ส่งฟ้องสารแขวงดอนเมืองนะครับเบื้องต้นผู้ต้องหาวันนี้ให้การรับสารภาพ
ว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงแต่อ้างว่า ตนเองเป็นเจ้าของบ้าน
แมวมาบุกรุกที่บ้านตนเองมีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้น
อ่านี่คือลุงเทียนก็ยังยืนยันเหมือนเดิม
คือวันนี้ที่ลุงเทียนเขาให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์เอาไว้ล่าสุดเนี่ย
เดี๋ยวเรามีเสียงลุงเทียนใช่ไหมฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังลุงเทียนก่อนนะ
เวลานี้หาเงินเงินใช้เงินคนแก่
เข้าใจนะ เออเวลานี้ไม่มีตังค์ใช้เงินคนแก่
เขาจะเรียกเท่าไหร่ก็เรียกไปช่างมันเถอะ เรารู้สึกผิดไหมครับตอนนี้
เฉยพอจบ
ไล่ไปถึงขับขนาดจับหางออกมา
มันก็ตกใจ ตกใจมันจะขวนเอา
เราก็สัญชาติยานของเราเราก็รู้ว่าอยู่กับแมว
ถ้าเล่นงานมันมันก็ไม่ถูกต้องถูกป่ะ
เราก็สลัดเท่านั้นเอง โอเคสลัดต่ำหน่อยโดนพื้น
มันก็ยังดิ้นอยู่ เราก็สลัดเข้าสายเสาไฟฟ้า

แกบอกแกสลัดสลัดลงพื้นสลัดเข้าเสาไฟ
คือวันนี้ที่ลุงเทียนแกให้สัมภาษณ์อะ
มีอยู่คำนึงแกบอกว่ามันแมวมันใจสอเองหรือเปล่า
ตรงนี้คือเอื้อก็ได้ยินใช่ไหม ได้ยินค่ะ

มันสลดมันสลดใจ
รู้สึก พูด พูดไม่ออกค่ะคือมัน ไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะ
คือแบบเขากล้าพูดออกมาอย่างนี้ได้ยังไงค่ะ
แมวมันไม่ได้รู้เรื่องแล้วมันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะค่ะ
ขวนเบาะก็ยังไม่ได้ขวนทำอะไรก็ยังไม่ได้ทำ
แล้วก็ไปดึงหางมันมันก็ต้องป้องกันตัวเองอยู่แล้ว
แล้วเสร็จทีนี้มันหันมามันยังไม่ทันได้ขวนเลย
แกก็ทำมันอย่างนั้นสลัดลงพื้น
เขาบอกสะบัดใช่ไหมคะ ต่ำไป
อันนั้นไม่เรียกว่าสะบัดค่ะอันเรียกทุบลงพื้นเลย
แล้วก็ไปทุบกับเสาไฟอีกบอกว่าจะให้มันนิ่ง
ถ้ามันนิ่งก็คือมันตายแล้วอะค่ะ
ก็บอกว่าถ้ามันนิ่งเราก็จะปล่อยมันไป
อันนั้นคือปล่อยมันไปก็คือมันตายแล้ว
แล้วบอกว่าไม่ได้จงใจฆ่ามันไม่ใช่ค่ะ
มันเป็นคำพูดที่แบบฟังไม่ขึ้นนะคะ
คือมันแย้งกับผลผลชนะสูตรของคุณหมอ

คือคุณแม่เนี่ยเจอลุงเทียนแกสองสามรอบแล้วนะ
ตั้งแต่เกิดเหตุนะในซอย เอื้อได้เจอเจอกันจังบ้างหรือยัง

เหรอ หมายหมายถึงว่าเอื้อเดินผ่านบ้านน่ะเหรอ
ใช่แค่เดินผ่านบ้านแล้วก็พูดอะไรอย่างนี้ค่ะ

แบบโอ้มาหลายช่องเลยเนาะ คนดังแล้ว
แล้วก็เขาก็ด่าอะไรของเขาก็ไม่รู้อะ
แล้วก่อนหน้านี้ปกติแกเป็นยังไงอยู่ที่อยู่ที่หมู่บ้านอยู่ที่แถวบ้าน

ไม่เคยพูดกับเราแบบนี้ก็คือต่างคนต่างอยู่นะ

นี้เขาก็จะพูดว่าอยู่เรื่อย
ก็คือทั้งที่เราก็ไม่ไปว่าเขานะ

เมื่อเช้าก็ออกมาก็ที่ออกมาเฉยแล้วก็อะไรเขานั้น
ที่ว่าแกขี่จักรยานยนต์จะไปสอนอนะ

ก็เจออีก ใช่ยังไม่ได้ว่าเขา
อะเขาก็ว่าว่าว่าอยู่คนเดียวเราก็ยืนอยู่เฉยเฉยอะ อ่าแล้วที่ที่แม่บอกอ่ากับกับแม่กับเอื้อเนี่ย

นะ แต่กับ คนอื่นในหมู่บ้านหรือเรื่องราวอย่างอื่น ไม่มีค่ะ
มันเคยมีเรื่องราวอะไรของแกลักษณะแบบนี้มาก่อนไหม

ก็ที่ว่าคนผ่านไปผ่านมาในซอยอะค่ะ

อันนั้นก็เคยได้ยินเขาทะเลาะกัน
แต่เราก็เออมันเป็นเรื่องของมุมบ้านแกเนอะ
ไม่ใช่บ้านเราเราก็เออเราก็แค่ฟัง

ก็อย่างว่าก็เหมือนวันนี้ก็ประธานชุมชนก็มา
เดี๋ยวแกคงไปจัดระเบียบอะค่ะ
ในคลิปแกบอกแกเคยทำมาแล้วแล้วนี่ตัวที่สองแล้ว

แต่แกก็บอกว่าอันนั้นแกพูดพูดไปเฉย
ใช่แต่ก็มีพยานที่เขาเห็นว่าคุณลุงทำจริงค่ะ

ไม่แน่ใจก็ไปถามที่วินได้เลยค่ะ แถวแถวหมู่บ้านแมวเยอะเหรอหรือมันมันหลุด
ไปแมวมันมีแมวจร แมวเรียกว่าแมวจรหมู่บ้านอื่นก็มาเพราะว่ามันเป็นพื้นที่แบบเปิดโล่งอะค่ะ
ที่ภรรยาของลุงเทียนแกบอก
มีอาการเกี่ยวกับความเครียดทางจิตประสาทอะไรพวกนี้ด้วย

หรืออาจจะแค่พูดออกมาเองอันนี้เราไม่รู้เหมือนกัน
เพราะเราก็ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้จักอะไรกันมาก่อน

ซึ่งทางคดีเขาก็ต้องถ้าเกิดเขาจะอ้างตรงนั้นจริงก็

เขาอาจจะเป็นจริงก็ได้ใครก็ไม่รู้

อย่างชุมชนตรงตรงบ้านของน้องเอื้อกับคุณแม่เนี่ย

อย่างที่น้องเขาบอกแมวก็เยอะเลยค่ะทั้งแมวเลี้ยง

คือปัญหาอย่างนี้มันแก้ยังไงได้อะ
ปัญหาของเพื่อนบ้านบ้านนี้ไม่ชอบสัตว์เลี้ยง
บ้านนี้ชอบบ้านนี้ไม่ชอบเจอกันระหว่างซอยหลุดเข้ามาในบ้านเราอย่างนี้
คือต้องบอกก่อนว่าตรงนี้มันมันเป็นปัญหาที่มีมานานมากแล้วนะคะ
คือแก้ปัญหาไม่จบคือตรงที่ว่าต้องอยู่ต้องแจ้งกับคนเลี้ยง
ผู้ที่ที่รักแมวแล้วแบบ อาจจะนำแมวมาเลี้ยง
พอเขาแก่ตัวหรือไม่สวยอาจจะปล่อยปะละเลย
ทำให้เขาเกิดการไปผสมพันธุ์คือถ้าไม่ได้ทำหมัน
ผสมพันธุ์กับแมวจรอาจจะเป็นการแพร่กระจายไปไวมาก ค่ะ อ่า
ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะฝากเตือน ประชาชนทุกคนที่ยังไม่เข้าใจ
เรื่องการเลี้ยงแมวระบบปิด

ใช่ค่ะคือเลี้ยงแมวระบบปิดไม่จำเป็นต้องเลี้ยงในกรง อย่างเดียวนะคะ
อย่างอันนี้เขาบอกเขาเลี้ยงในบ้าน ในตัวบ้านเลยนะไม่ไม่ใช่ในรั้วบ้านนะในตัวบ้าน แต่อ่า
แมวนี่คือเลี้ยงไม่จำเป็นต้องเลี้ยงในกงแต่เลี้ยงในตัวบ้านได้เท่านั้น
คือหมายถึงในตัวบ้านนะคะแต่ว่านอกบ้านลงรถเนี่ยที่ปล่อยแมวแมวเนี่ยสามารถเดินออกไปได้
ตัวนี้จะไม่ไม่ใช่เป็นระบบปิดอะค่ะคืออยากให้เลี้ยงเฉพาะในตัวบ้าน
กรณีของคุณคุณแม่เนาะกับน้องเนี่ยอยากจะให้คำนึงถึงเราอาจจะลืมปิดประตู
ปิดประตูแล้วเขาเดินออกไปหน้าต่างปิดหน้าต่างปิดประตูนี่คือในตัวบ้าน
ระบบปิดคือแมวอะค่ะถ้าเลี้ยงระบบปิดก็คือในตัวบ้านเราหรือในกรง
แต่ละกรณีที่เขาหลุดออกไปแบบนี้พอเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้
ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เลี้ยงในรั้วบ้านเราไง
พื้นที่ว่างข้างบ้านโรงรถหน้าบ้านพื้นที่ตัว ขอบด้านข้างอะไรก็แล้วแต่ ค่ะ
ถูกต้องค่ะถ้าเป็นโรงรถคุณบอกว่าเลี้ยงในบ้านเรา
แต่เป็นโรงรถตัวนี้ไม่ถือว่าเป็นระบบปิดนะคะ
แต่ถ้าอยู่ในกรงแล้วอยู่แถวพื้นที่บริเวณบ้านอันนี้อันนี้ปิด

ถ้าอยู่ในตัวบ้านเลย แม้ไม่ได้อยู่ในกรง ถูกต้อง
มีประตูหน้าต่างกั้นปิดแน่นหนา

ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นประตูบ้านปิดแล้ว

แล้วเขาสามารถเดินออกไปนอกรั้วได้อะไรได้

สุนัขนี่คือต้องรวมนะคะ
สุนัขนี่ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงหน้าบ้านบ้านโรงรถ
เราเกิดปล่อยออกไปหลุดออกไปกัด
ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก

คือถ้าเราไปเลี้ยงอยู่ในตัวบ้านมัน
คนส่วนมากแล้วเลี้ยงสุนัขก็เพื่อเฝ้าบ้าน ถูกต้องค่ะแต่ก็เราก็ต้องดูรั้วค่ะคือถ้าสุนัขเราดุกรณีที่สุนัขเราดุเกิดมีเด็กเดินผ่านมาหน้าบ้านเราปล่อยเราบอกว่าเราเลี้ยงเพื่อเฝ้าบ้าน

ถ้าเขาออกไปกัดเราก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนั้น

อันนี้โอเคเราเลี้ยงไว้เพื่อดูแลบ้าน

แต่ก็ไม่ไม่แนะนำให้เลี้ยงแบบ สุนัขที่ดุ

คือถ้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะหมาและแมว

เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
มันไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้
แล้วจะเกิดเหตุการณ์ ฟ้องร้องการมีปัญหากันกับเพื่อนบ้าน
ส่วนมากจะเป็นเรื่องการปล่อยสุนัขออกไปหรือปล่อยแมวออกไป
หรือว่าถ้ามันหนักหนาสาหัสก็คือผลที่มันออกมาเนี่ย
มันไม่ได้ไปลงที่คนหรอก

เจ้าของหรือว่าที่คนที่เขาเป็นเพื่อนบ้าน

ใช่ค่ะ เขาอาจจะโดนทำร้ายด้วย

เอื้อทีนี้ก็เหลืออีกตัวนึงใช่ไหม

แล้วตอนนี้ โชโตะเรายังไงเราฝังแล้วหรือว่าเรา

เลี้ยงยังไงต่อเนี่ยอีกตัวหนึ่ง
ตอนนี้อยู่ในบ้านเลย ตอนนี้น้องอยู่ในบ้าน

ใช่ค่ะ

วันดีคืนดีเดินไปเจอลุงเทียนอีกนี่ทำยังไงเนี่ย

เห็นแม่บอกต้องออกออกอีกทางเลยปกติซอยบ้านมันจะต้องผ่านถ้าผ่านบ้านหน้าบ้านลุงเทียนก็ได้ถ้าจะออก ออกจากถนนหน้าหมู่บ้าน ค่ะ

ต้องออกอีกทางเลยเหรอ สงสัยต่อไปต้องออกอีกทางแล้วค่ะ
เพราะว่าตรงบ้านมีทางออกสองทางค่ะ ไม่สามารถกลับมา
ญาติดีกันได้แล้วหรือยังไงเนี่ยหรือว่ายังไง ก็ก็ได้ค่ะ
แต่ก็คือเราไม่มีอะไรเราเดินผ่านเราก็เดินผ่านเฉย
แต่คุณลุงเขาก็จะไม่อยากให้เขามาพูดอะไรแบบ
คือเราไม่อยากกระทบกระเทือนไปมากกว่านี้แล้วค่ะครับค่ะ
สุดท้ายนะขอให้เรื่องราวต่างจบลงด้วยดีก็แล้วกันนะครับ
เอื้อถ้าเกิดว่าลุงเทียนฟังอยู่ อยากฝากบอกอะไรถึงลุงเทียนหน่อยไหม
ก็คือให้ยอมรับผิดดีกว่าค่ะโทษมันจะได้ลดลงกว่านี้
ในชั้นศาลอะไรอย่างนี้ค่ะ ขออย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเลย
เพราะว่าบางทีคนเราเนี่ยไม่ค่อยได้เป็นอะไรหรอก ใช่
มันไปลงที่สัตว์เลี้ยงหมด ค่ะแล้วก็แก้ ไม่สามารถทำอะไรกลับมาได้แล้ว
คือเขาก็ไปแล้วเราก็จะสูญเสียตัวที่เรารักไป
ส่วนทางคดีก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับขอบคุณทั้งสามท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็แสดงความเสียใจกับน้องเอิร์ธและคุณแม่จริงๆนะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งวันพรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งช่วงนี้ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐทีวีต่อเลยครับ
สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมง